ก็ยังไม่มีคิ้วไม่มีผมนะครับผม

แอบเขียนนิดๆครับผม ให้

หลังออกมาเย็นลงไหมก็
เย็นลงแล้วก็แล้วก็

ก็ถือว่าผมถือว่า ไม่รู้สิมันผมทำเต็มที่นะเออได้ได้ทำสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่ง ควรทำแล้วครับ

ครับ อันนี้คือเลื่อนกำหนดเดิมด้วย
ใช่กำหนดเดิมจริงๆแล้วท่านบอกว่าวันที่สาม
ใช่แล้วก็แล้วก็มีโอกาสได้ไปหาท่านวอครับนะครับผมก็เลยก็เลยเลื่อนไปก่อน
แล้วทำไมตัดสินใจเลื่อนไปประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ ซึ่ง

ไหมก็จริงมันก็ดีอะมันก็ทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอท่านวอลด้วยคนที่หลาย ๆ คนอยากเจอ
แล้วก็ได้ไปฟังท่านเทศน์อะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งซึ่งเราก็อยากฟังอยู่แล้วในฐานะที่เรามีโอกาส
แล้วเราเป็นพระสงฆ์อยู่ด้วยครับผมเราก็อยากจะทำตรงนั้นให้มันดีที่สุด

ได้อะไรกลับมาบ้าง ผมว่าได้ประสบการณ์ได้ ความคิดใหม่ ๆ ได้ความ ได้ใช้ชีวิตคุ้มค่ามากๆอะครับ ก็ก็ได้
ก็ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตมาใหม่ๆหลายอันเหมือนกันที่ที่ทั้งทั้งที่วัดป่าแล้วก็ทั้งที่ท่านท่านวอได้ได้สอน
ตัดเลยตัดเลยครับก็ อ่า ตัดเลยใช่ก็ก็เอ่อประมาณ หนึ่งอาทิตย์ก่อนก็เลิกเล่นไอจีอะไรอย่างเงี้ย
พยายามไม่แตะโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ซึ่งซึ่งตอนบวชแล้วก็ ไม่เอาโทรศัพท์ไป

พอสึกออกมาแล้วมีโอกาสแบบเอาคำสอนอะไรเงี้ยไปบอกกล่าวคนอื่นบ้าง

ตั้งใจไว้แล้วก็อย่างเวลาเพื่อนคุยกันในกรุ๊ปอะไรอย่างนี้
แล้วก็ เวลาอะไรที่มันแบบ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีสาระอะไรอย่างนี้

แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้อีกนานแค่ไหน แต่ก็พยพย
พยายามพยายามเออพยายามเบรกพยายามทำให้
เขาเรียกว่าอะไรไหนเราก็ออกมาจากการเป็นพระแล้วอย่างนี้
อย่างน้อยก็ได้สอนเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้
การอาการเป็นไง แล้วเพื่อนว่าไงบ้าง

ครับ ดี ดีจริงๆเพื่อนมีแซว ไหมแบบ

จริงก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายครับผมก็

เป็นความคิดใหม่ ๆ ที่เราได้มาจากการ จากการบวช

เออแบบว่า ตัวเอง เปลี่ยนไป ตัวเองอะเปลี่ยน ไปขนาด นั้นอะ อ๋อ

แล้วก็ แล้วก็ ใช้คำที่ได้ได้ได้ถูกสั่งสอนมาเนี่ยครับผม

ยังยังไม่มีเรื่องให้เบรกครับเออออก
มาก็ก็ดีก็ดี ยังไม่มีเรื่องให้เบรกอืม แต่ตอนที่เราบวชอยู่คิมเขา รับ

ไม่ไม่มี แต่เห็นเห็นที่ทุกคนแซวใช่ไหมคะว่าแบบเออ เจ้าสาว เห็นคน แซวเห็น

ของแบบนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่กด
ไม่ กดดัน ไม่ได้กดดันอะไรเลย ครับผม การได้ช่อดอกไม้ของคิมไม่ได้กดดันมาก เขาบอกว่าถ้างานมากกี้ได้อีกนี่อาจจะต้องแต่งเลยนะ ถ้างานมากกี้ได้อีกช่อนี้ต้องแต่งแล้วสองช่อ อะไรนะ โอ้ย เดี๋ยวผม
ลงแต่ที่มาพอตื่นมาก็ลงลงรูป ทุกวันเลย อ๋อ ก็ ไม่จริงๆก็ไม่ใช่รูปแรกนะ
จริงๆเราก็เป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปเราเป็นรูปพระตอนเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
แล้วก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งก็ได้ไปไหนด้วยกันอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคิดถึงมากระหว่างบวช แต่แต่น้องก็แต่น้องก็ไปตักบาตรที่ที่ที่ ไปไปไปครับไปแล้วก็ไปช่วงที่ดีด้วยไป
ใช่ใช่ก็พาเดินพาเดินเออสงบดีที่นั่น

ผมว่ามันต้องถ้ามันจะพร้อมมันพร้อมเองอะครับ

เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ก็ เอาหนาเอาหนา
เอาน่ะเอาน่ะได้แหละ เออ
อย่ากดดัน ไม่ได้กด